อีกเรื่องหนึ่งเกิดริมหาดพัทยาเหมือนกันคุณนัทพงศ์ค่ะ
เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี
วันนั้นเนี่ยเขาก็นั่งดื่มเบียร์อยู่ริม หาด ริมทะเลนะคะ อ่า ครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาตีสนิทมากินเบียร์ด้วยกันค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชวนกันไปที่ตึกร้าง พอ
ไปถึงตรงนั้นเนี่ยชักอาวุธปืนขึ้นมาบังคับให้เขาถอดเสื้อ
แล้วชิงทรัพย์ไปได้นับพันบาทคุณผู้ชม
นี่คือตึกร้างที่เกิดเหตุนะคะซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ย
พาตำรวจไปดูค่ะนายอนุกูลอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพ่อค้าขายอาหารอยู่ในเมืองพัทยาวันหยุดเขา
เขาก็มานั่งกินเบียร์อยู่ริมริมทะเล
ฟังดูชิวนะ แต่ว่ามันเกิดเรื่องนี้กับเขา
เนี่ยค่ะก็พาตำรวจสืบสวนสพเมืองพัทยา
ไปที่ตึกร้างกลางซอยพัทยาอธิบายให้ฟังบอกเขาถูกคนร้าย
เป็นชายรูปร่างสูงผิวคล้ำผมสกินเฮด
ใช้เหล็กขูชับชิงเงินสดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
เขาบอกวันนั้นก็ไปนั่งริมทะเล
แล้วมีผู้ชายคนนี้เข้ามาทักทายบอกขอนั่งดื่มด้วยได้ไหม
นั่งเป็นเพื่อนกันเขาก็สังเกตดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ก็เลยอนุญาตระหว่างนั้นเนี่ยปรากฏว่าฝนตกก็ไปหลบฝน
เขาปวดปัสสาวะก็เลยไปหาที่ปลดทุกข์ในตึกร้าง
ผู้ชายคนนี้เดินตามมาด้วยค่ะจนถึงข้างในตึก
ผู้ชายคนนี้กลับชักอาวุธออกมาแล้วก็บังคับให้เขาถอดเสื้อ
หลังจากนั้นชิงเงินสดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
แล้วก็เอาเงินผม ไม่ถอดเสื้อ ใช่ครับถอดเสื้อ เหล็กแหลมครับ ประมาณเนี้ยครับ ใช่ครับ ถอดหมดเลยเหรอ ถอดเสื้ออย่างเดียวอ่า เขาใช้อาวุธอะไรที่เราเห็น เหล็กแหลม ยาวไหม โอ้ยาวเลยเหรอ อ่าแล้วยังไงต่อเราตอนเขาจี้เราเสร็จแล้วไงต่อ
ผมขอกราบเขาเลยครับ ขอร้องขอชีวิต
แต่เขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาให้ได้เขาจะเอาชีวิตผมด้วย
ผมก็เลยความหวาดกลัวและดูจังหวะว่าพี่เขาเผลอ
ผมรีบวิ่งออกมาโดยที่ไม่คิดว่าเสื้อก็ไม่ได้ใส่
รองเท้าก็ไม่มีตรงนั้นมีแต่แก้วหมดเลย
ผมก็วิ่งออกมาผ่ามาเลยครับ
นี่แหละค่ะชุดสืบสวนเนี่ยต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะคุณนัทพงศ์
ใช้เวลาไม่นานค่ะสุดท้ายคุมตัวคนร้ายคนนี้ได้
นี่คือนายนินทวัฒน์แจ่มจันทร์อายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็จับได้พร้อมของกลางเป็นเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาท
นี่คือตอนที่พาตัวไปสอบสวนที่โรงพักค่ะ
นายนินทวัฒน์เนี่ยอ้างว่าผู้เสียหายเป็นเพื่อนที่รู้จักกันหนึ่งวัน
ก็แวะมาหาเพื่อเอากัญชามาขายให้
แต่ว่าเกิดมีปากเสียงกันตอนมอบสินค้าก็เลยทะเลาะวิวาดกันจนเสื้อขาดค่ะ

ผมก็ไม่ได้เยอะครับผมยิง ขวดหนึ่งครับ ตัวเขา

เมาอยู่เหมือนกันนะครับผมเมาตั้งแต่ในห้องนะครับ
แต่คือเราก็ไม่รับเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำ
ก็ผมไม่ทำผมผมรับผมผมพูดเลยว่ารอบนี้ผมผมไม่ได้ทำ ตำรวจ
ก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายนินทวัฒน์นะคะ
เพราะว่ามีประวัติคือเขาไปเช็คประวัติดูแล้วเนี่ย
มีคดีชิงทรัพย์และยาเสพติดมาหลายครั้งเลย
เบื้องต้นก็สอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหารวมทั้ง
ส่งตัวไปตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์